แล้วก็ยังช่วยตัดผมให้กับเราฟรีกันด้วย

มีกิจกรรมการตัดผมคือดูแลประชาชนทุกสุขทุกสิ่งอย่าง

ต่อชดมาตัดผมให้กับประชาชนได้ฟรีเลยนะคะ

ซึ่งเป็นผบร้อยต่อชดสองสี่สี่บึงกาลนะคะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนสอง
ก็ออกไปให้บริการตัดผมให้กับชาวบ้านแล้วก็นักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล
อย่างที่โรงเรียนดอนย่านางตำบลดอนย่านางอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะคะ
เป็นไปตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องประชาชน
รวมไปถึงช่วยดูแลให้นักเรียนเขาได้รู้จักดูแลสุขภาพอนามัยของตัวเองในช่วงหน้าร้อน
ไม่ใช่แค่นักเรียนนะผู้สูงอายุอย่างนี้ไง
คือหน้าร้อนเนี่ยเหมาะกับการตัดผมมากเพราะมันไม่เหนอะหนักไง
ผมสั้นเนี่ยนะมันก็ช่วยคลายร้อนได้เหมือนกัน

น้องนักเรียนก็ได้มาตัดผมฟรีนอกจากจะสบายตัวแล้วยังจะถูกทรงถูกระเบียบด้วย
มีน้องคนนึงเขามาดูงานเลยนะ
มาดูพี่ต่อชะดอตัดผมเนี่ยเรียกได้ว่าโตขึ้นอาจจะยึดอาชีพนี้เลยก็ได้
อย่างเจ้าหนูคนนี้ไปดูกัน
แม่
มาเดินเช็คความเรียบร้อยหรือว่ายังไง
คือช่วยดูความเรียบร้อยของทรงผมเพื่อน
หรือว่าอยากจะเป็นช่างตัดผมก็ไม่แน่ใจ
สั้นกว่านี้อีกหน่อยแล้วกันอะไรอย่างนี้นะ เอากรรไกร

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะ
ที่ช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างต่อชดและประชาชน

แล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
ประชาชนชาวบ้านไม่ต้องเดินทางไปในตัวเมืองเพื่อไปตัดผม

สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชน
มีเรื่องราวอะไรเป็นทุกข์เป็นร้อนก็สามารถพูดคุยกันได้
หรือเรื่องอะไรที่ไม่ดีก็เป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่รัฐด้วยนะคุณ
นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสร้างสัมพันธ์อันดี
โอ้โหทำทุกอย่างเพื่อประชาชนจริง

ว่า เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว